เข้าไปดูบ้านที่ตัวเองซื้อไว้แล้วใครเขาดูกันแบบนี้
ผู้ชายคนนึงบอกว่าผมจะมาดูโครงการบ้านทาวน์เฮาส์สามชั้นที่ผมซื้อไว้

เจ้าหน้าที่ไม่สนใจผมก็เลยต้องเดินเข้ามาเอง
แต่นู่นนะไปยืนดูอยู่บนหลังคาชั้น

ยืนถอดเสื้อใส่กางเกงแล้วก็ยืนอยู่บนนั้นชั่วโมงหนึ่ง

คนในหมู่บ้านเขาบอกว่าอันนี้ประหลาดแล้วไม่น่าใช่เจ้าของบ้านแล้ว

คุณบุกลุกมาแน่เลยคุณมีอาการคลุ้มคลั่งแน่เลย

พี่ยศพี่ยศขึ้นมาเลย
ตำรวจมาถึงคุยไม่รู้เรื่องก็ต้องชาร์จตัวก่อนเพราะว่าอยู่บนหลังคามันอันตรายค่ะ

แล้วเกิดลงทางลัดเขาก็เป็นห่วงไง
ตำรวจก็เลยเข้าชาร์จตัวแล้วลากกลับเข้าไปนะคะ
พี่คนนี้เนี่ยเดี๋ยวที่เห็นถอดเสื้อเนี่ยที่โดนจับอยู่เนี่ยชื่อพิสิทธิ์นะคะ

พี่แกปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านทาวน์เฮาส์สามชั้นในซอยประชาอุทิศค่ะ
ยืนอยู่ที่หลังคาระเบียงชั้นสองเป็นชั่วโมงนี่นี่
นี่คือจุดเริ่มต้นนะ ที่ชาวบ้านเห็น จุดเริ่มต้น

แกซื้อไว้แล้วแกมาดูบ้าน
เห็นแบบทั่วทั่วมีเสียงเขาไหม
คนก็พยายามตะโกนถามว่าพี่มาทำอะไรอะ

สุดท้ายต้องแจ้งตำรวจรวบตัวเข้าไปก่อน
เพราะกลัวว่ามันจะอันตรายกับพี่แกก็ถาม

แล้วถามหน่อยสิว่าทำไมบ้านหลังนี้กระจกหน้าบ้านมันถึงได้แตกไปสองบาน
แล้วมีอิดตัวหนอนตกอยู่สามก้อนด้วย
พี่เอาอิดทุบกระจกเข้าบ้านตัวเองเหรอ

ช่างรับเหมาประจำหมู่บ้านบอกว่าบ้านหลังนี้เพิ่งทำเสร็จยังไม่มีคนอยู่เลย
เขาบอกอ้าวแล้วพี่คนนี้แกมาไง
คนที่เขาอยู่ลูกบ้านหลังนึงเนี่ยเขาแจ้งมาบอกว่ามีผู้ชายบุกรุกเข้ามาในบ้าน

พอมาตรวจสอบก็เห็นว่ายืนคลุ้มคลั่งโวยวายอยู่บนหลังคาแล้วอะ
ตำรวจก็เลยต้องพากลับไปที่สอนอทุ่งครุแล้วก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ลักษณะพี่แกคงไม่ได้ซื้อหรอกบ้านแต่พี่แกอาจจะซื้ออย่างอื่น
บ้านกำลังทำอยู่ยังไม่มีคนซื้อเลย
คนบ้าทุบกระจกเข้าไปพี่มีคนแจ้งไปว่ามีคนคนบ้าทุบกระจกเข้าไปข้างใน ก็เลยมาดู

แล้วจากการที่พี่เข้าไปในบ้านแล้วเห็นสภาพบ้านเป็นไงบ้างอะ
ก็มีกระจกแตกข้างล่างกระจกแตกสองบาน

แล้วบ้านบ้านหลังหลังที่เขาเข้าไปเนี่ยมันเป็นบ้านบ้านยังไงบ้านเขายังทำไม่เสร็จหรือว่าไง

คุณตำรวจคุณต้องให้ความเป็นธรรมกับผมนะ

จะไปดูบ้านที่ผมซื้อไว้แล้ว

แต่เจ้าหน้าที่โครงการไม่ให้ความสนใจผมเลย

นั่นแหละที่มาที่ไป

แล้วก็ช่วยไปตรวจปัสสาวะเป็นเพื่อนผมด้วย